วันนี้ที่สมุทรสงครามมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้ครับ
ลูกเขยบ้านนี้สุดจะทนกับพ่อตาและแม่ยายครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นความกดดันสารพัดตั้งใจจะไปคุยและไปเคลียร์
แต่สุดท้ายชักปืนยิงแม่ยายตายแล้วก็ยิงพ่อตาตายตามครับ
เขาไม่ยอมตอนแรกไม่ยอมให้จับตัวง่าย
มีคนไปเกลี้ยกล่อมและนี่คือวินาทีตอนที่คุมตัวเขาได้สำเร็จครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น

ไหมกับเรื่อง
หลายอารมณ์มากนะครับกับภาพเหตุการณ์ที่เห็น
ศพของผู้ตายที่โดนยิงภายในบ้านมีหมาเฝ้าศพอยู่ด้วย
และบริเวณจุดด้านนอกบ้านกว่าจะคุมตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้
นี่ครับไม่ง่ายเลยครับกว่าเขาจะยอมชูไม้ชูมือ
แล้วยอมให้ควบคุมตัวต้องใช้ญาติไปเกลี้ยกล่อมอยู่นานสองนานครับ
คนก่อเหตุนี่มีลูกเมียด้วยนะครับแล้วลูกยังเล็กอยู่เลย

คือถ้ารู้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเขาออกมาจากคุก
และเขาต้องการโอกาสกลับตัวเป็นคนดีแต่เหมือนจะไม่ได้รับโอกาสนั้น
เนื่องจากเขาอ้างว่าถูกพ่อตาแม่ยายกดดันสารพัดทุกทาง

กดดันให้รัวยิงเขาสามสิบนัดเหรอคะ
ใช้ลูกปืนยิงรัวแล้วประมาณสามสิบนัด
นั่นคือสิ่งที่เขาอ้างว่าเขาถูกกดดันทุกทางครับ
คนก่อเหตุคือในติ๊กไพโรธอายุสามสิบหกปีครับ
ใช้ปืนยิงพ่อตาและแม่ยายจนตาย

คนที่เข้าไปคุยเป็นหน่วยกล้าตายและยอมฟัง

พี่เป็นคนไปเกลี้ยกล่อมให้น้องยอมมอบตัว
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวเขาได้

จุดเกิดเหตุในบ้านที่พบศพนั้น
ตอนแรกเห็นข้อมูลบอกว่าเจ็บสาหัส
แต่พอไปถึงแล้วช่วยไม่ทัน

แล้วก็จะเห็นหมาตัวหนึ่งเดินวนไปเวียนมา

ศพพ่อตาและแม่ยายตายอยู่ใกล้กันครับ
คลุมผ้าขาวแล้วหมาก็ไม่ไปไหนเลย
ก็นอนเฝ้าอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม

เมื่อตอนช่วงสิบโมงช่วงสายที่ผ่านมาวันนี้เลยครับ

พอไปถึงเนี่ยเสียงปืนยังไม่หยุดนะครับ

เจ้าหน้าที่ถอยออกมาก่อนตั้งหลัก

และญาติญาติรวมถึงเมียและลูกของเขา

ไปช่วยพูดคุยเขาจึงยอมมอบตัว

คือศพของนางสาวพัชรีอายุ๕๐

นอนตายอยู่บริเวณประตูทางเข้าบ้าน
แล้วก็เจอปลอกกระสุนตกอยู่ประมาณ สามสิบ ปลอก

แผลโดนยิงเข้าที่คอด้านขวาหนึ่งนัด

กระสุนเนี่ยเจาะชายโครงด้านซ้ายหนึ่งนัด
และใต้ไหล่ขวาอีกหนึ่งนัดครับ
หมาที่เห็นอยู่นั้นที่เฝ้าศพไม่ห่าง

เขาถูกพ่อตาแม่ยายกดดันบีบบังคับทุกทาง

หาว่าผมจะไปฮุบสมบัติทั้งที่
ผมกับเมียดูแลครอบครัวมาโดยตลอด

ผมเคยติดคุกต้องโทษมาก่อน

ผมอยากจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี

พ่อตาไม่ใช่แค่มาพูดจาก

ยิงตั้งแต่ตอนที่เมียผมท้อง
ตอนนั้นเป็นแค้นแรกที่ฝังในใจ

พี่สาวของเมียกับพี่เขยมาอยู่ที่บ้าน
แล้วตัวของพี่เขยซึ่งเป็นเขยใหญ่ของบ้าน

เขยใหญ่ของบ้านที่ย้ายเข้ามาอยู่เนี่ย
เว็บพนันเขากลัวจะมีเรื่องมีราวมีคดี

ปรึกษากันผัวเมียเมียเอาเรื่องนี้ไปคุยกับแม่
ซึ่งมีศักดิ์เป็นแม่ยายคนก่อเหตุ
ไปปรึกษาแม่แม่ยังไงดีล่ะ

ก็ไม่คิดว่าเรื่องนี้จะไปถึงหูพ่อตา
เนื่องจากว่าแม่ยายเอาเรื่องนี้ไปเล่า

หาว่าเขาอิจฉาอิจฉาเขยใหญ่ที่เข้ามา
ก็เลยไปยุพ่อตาว่าเนี่ยเขาจะไปยิง
พอทะเลาะกันก็เลยบันดาลโทษะแล้วก่อเหตุขึ้น
นี่คือคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุครับ

คือว่าผัวเมียคู่นี้เขาทะเลาะกัน
เขาย้ายมาอยู่นี่ปกติเขาอยู่บ้านบ้านเขา
ทีนี้เขาทำเว็บพนันเอาไว้ที่บ้าน
ผมก็คุยกับเมียว่าเฮ้ยอย่างเงี้ย

ไม่เคยยุ่งไม่เคยคุยกับใครนะ

รื่องที่เกิดขึ้นแล้วเธอก็โทษตัวเองว่าเป็นความผิดของหนูเอง
เธอบอกว่าที่ผ่านมาพ่อของเธอคนที่โดนยิงตายกินเหล้าทุกวัน
คล้ายกับมีอาการเหมือนแอลกอฮอลิซึมนะครับคือติดเหล้า เมาที อืม
ไรก็จะด่าเธอด่าแม่ เธอก็บ่น พอเธอบ่นปั๊บคราวนี้ พ่อก็
จะมาลงที่เธอแล้วเหมือนกัน ส่วนแม่พูดจาโผงผางชอบพูดจาทำ
ร้ายจิตใจคนแล้วก็ทะเลาะกับลูกๆนี่คือสิ่งที่เธอเล่านะ
ครับ บางครั้งสิ่งที่เธอเจอไม่คิดไม่ฝัน พ่อเอาปืนมาขู่จะยิง
ด้วย เดือนที่ผ่านมาพี่สาวคนโตพาพี่เขยมาอยู่ที่บ้านแล้วก็ โอ้โห
ทำเว็บพนันเลยรู้สึกไม่สบายใจคุยกันกับผัวก็คือคนที่
ก่อเหตุแล้วก็ไปปรึกษาแม่ ก็ไม่คิดว่าแม่จะเอาเรื่องนี้ ไป
ฟ้องพี่สาวกับพี่เขยก็เลยทะเลาะกันคราวนี้เหมือนเธอโดนรุม
ครับทุกคนในบ้านมารุมด่าเธอ แล้วคนส่วนใหญ่ในบ้านยืนเข้าข้าง
ฝั่งพี่เขยเพราะอะไร ได้เงินจากทางพี่เขย ซึ่งตัวของในติ๊ก
คนที่ก่อเหตุนั้นรู้เห็นเหตุการณ์ตลอด ก็เลยสะสมความแค้น
ความไม่พอใจเอาไว้ เช้าที่ผ่านมาทะเลาะกันอีกรอบหนึ่ง โดย
รอบนี้ผัวเธอเนี่ยคือในติ๊กเข้าไปขอคุยกับแม่แล้วก็พ่อ แต่ด้วย
ความที่พ่อเมาแล้วด่าเขา ผัวหนูก็เลยบันดาลโทษะแล้วก่อเหตุ
ขึ้น โดยติ๊ก ยิงแม่ยายก่อน ยิงแม่ของเธอจนตายจากนั้น พ่อเนี่ย
เห็นปุ๊บกำลังจะบิดมอเตอร์ไซค์หนี ติ๊กก็ยิงพ่อตาด้วยครับ พอโดน
ยิงเสร็จปั๊บพ่อตาเนี่ยจากมอเตอร์ไซค์เขาวิ่งหนีแล้วจะมี
หยดเลือดเป็นรอยเลยแล้วก็มาสิ้นใจตรงนี้ครับ ตอนแรกเจ้าหน้า
ไปถึงคิดว่ามีโอกาสจะช่วยได้ทันปั๊มหัวใจได้แต่ไม่
สามารถช่วยได้ครับแสดงความเสียใจด้วย
ส่วนตัวของเธอนั้นรู้สึกเข้าใจนะว่าทำไมติ๊กถึงต้องทำแบบ
นี้เธอเชื่อว่าถ้าใครจะด่าว่าเธออักกะตันยูเข้าข้างผัว
มากกว่าพ่อและแม่ เธอบอกเลยว่าไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกไม่
เจ็บแบบฉันไม่มีใครเข้าใจ เธอบอกว่าเมื่อเจ็ดปีก่อนพ่อเคย
ใช้ปืนไล่ยิงเธอตอนที่เธอกำลังตั้งท้องเพราะว่าลูกชาย
เธอตอนนี้เจ็ดขวบแล้วนะครับ เจ็ดปีที่แล้วเธอท้องลูกอยู่ ค่ะ
พ่อเอาปืนไล่ยิง หลังจากเธอเนี่ยเข้าไปห้ามศึกระหว่างพ่
และแม่ พ่อกับแม่ทะเลาะกันอยู่เธอเป็นลูกเข้าไปเบรกเข้า
ไปห้ามคราวนี้พ่อเปลี่ยนเป้ามาลงที่เธอแทน นั่นก็น่าจะเป็น

พอผัวหนูรู้ นี่จะยิงลูกตัวเองนั่นที่กำลังท้องอยู่เนี่ยนะ แล้ว
ก็มาเจอไอ้เรื่องราวของเขยใหญ่ที่เข้ามาแล้วก็มารุมด่าเขาเลย
ไม่ได้ ตอนนี้อยากขออโหสิกรรมให้กับทั้งพ่อและแม่ แล้วเธอก็
บอกถึงประโยคที่คุณผู้ชมครับมิ้นครับประโยคนี้นะ ใครได้ฟังค่ะ
ก็ต้องมีสะดุ้งแล้วมีช็อก อาจจะมีโกรธด้วยซ้ำถ้าไม่รู้

เธอพูดว่าถ้าพ่อตายไปสักคนคงจะดี
ลองฟังครับ ใครจะหาว่าบาปบาปเคยคิดนะ ถ้าพ่อเราเนี่ยตายไปคนนึงเนี่ย มันน่าจะ
แต่เนี้ยเราไม่คิดว่ามันเขาจะต้องมาด้วยวิธีนี้แบบโดยที่ว่าเออแฟนเรา หนูไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้น หนูก็อยากไปกราบศพเขานะ เพราะภาพมันติดตาจริง เธอบอกว่าภาพติดตาเพราะอะไรรู้ไหมครับ

แต่ตอนนั้นคือทำอะไรไม่ถูกจริงคือมันเร็วมาก
เธอถึงบอกว่าถ้าหนูพูดประโยคนี้ไป
แล้วใครจะมองว่าหนูอักกตันยูหนูยอม
แต่ไม่มีใครเข้าใจหนูหรอกว่าหนูเจออะไรบ้าง

อันนี้คือในมุมของเธอเมียผู้ก่อเหตุครับ
นักข่าวเราก็พยายามที่จะให้กำลังใจ

น้องชายมีปัญหากับพ่อตาแม่ยายมาตลอด
ส่วนใหญ่ถูกกดดันเรื่องเงินทองในบ้าน
ประกอบกับว่าน้องชายป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
อยู่ระหว่างการกินยารักษาอาการป่วยครับ
เลยอาจจะทำให้หลุด
แล้วบันดาลโทษะก่อเหตุดังกล่าวขึ้น

เขามีปัญหาภายในครอบครัวกันจริง

แต่ไม่เคยรุนแรงถึงขั้นว่าเลือดตกยางออกนะ ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญหดหูใจมาก
ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องนี้ครับ

เชิญตัวพี่สาวคนโตแล้วก็เขยใหญ่

ทีมข่าวพยายามจะสอบถามข้อเท็จจริง
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายด้วย
รวมไปถึงฝั่งของพี่เขยที่ถูกกล่าวหาว่าทำเว็บพนัน

ไม่สะดวกให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนครับ
ก็คงจะต้องรอให้ผ่านพ้นเหตุการณ์ช่วงนี้ไปก่อน
แล้วเดี๋ยวมีความคืบหน้ามีคำชี้แจงก็จะรายงานให้ทราบอีกครั้ง
ตอนนี้เขาบอกว่าขอให้จัดพิธีศพทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน
ตำรวจเก็บรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ตามที่ในติ๊กกล่าวอ้างนะครับ
โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์ของพี่เขย

แล้วก็คุมตัวในติ๊กส่งดำเนินคดีเบื้องต้นคือ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนตัวของเมียในติ๊กล่าสุดเห็นว่าย้ายออกจากบ้านหลังนี้แล้วครับ
ไม่อยู่แล้วบ้านพ่อบ้านแม่
ไปอยู่บ้านของพ่อแม่สามีแทนครับ
เธอบอกว่าเธอก็ไม่สบายใจเหมือนกัน
ดังนั้นเดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติม